คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีกระแสข่าวในโลกโซเชียล
บอกว่านายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเสียชีวิตแล้ว
คือมีกระแสข่าวนี้เพราะว่ามีทวิตเตอร์ของโดนัลด์ทรัมป์
ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจากริพับลิกัน
เขาทวิตข้อความเหมือนกับว่าขอแสดงความเสียใจ
และไว้อาลัยให้กับนายทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรีที่เสียชีวิต
แล้วก็มีการแชร์ข้อความนี้ในโลก โซเชียลกันเยอะเลย ครับ
แต่มีการโพสต์แค่แป๊บเดียวนะคะทวิตเนี้ยของโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูกลบไป
จนทำให้ลูกสาวคนสุดท้องของนายทักษิณนะคะก็ต้องมาโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลบอกว่า
ตอนนี้คุณพ่อยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ยังอยู่ดีค่ะ ยังอยู่นะฮะ
บอกว่าสุขภาพแข็งแรงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แต่ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลักษณะที่ว่านายทักษิณป่วยหนักป่วย เป็นระยะระยะ อืม
เป็นระยะ ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ้งอิง
ลูกสาวคนสุดท้องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่าน
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว
ไว้อาลัยการจากไปของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
โดยนางสาวแพทองทานโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
มีใจความแบบนี้นะคะแปลเป็นไทยก็บอกว่า
ขอบคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใย
แต่เรื่องจริงก็คือคุณพ่อยังสบายดี
ยังมีสุขภาพแข็งแรงส่วนตัวเพิ่งคุยกับพ่อผ่านเฟสไทม์
เมื่อกี้นี่เองค่ะคุยเรื่องหลานแฝด
เป็นธรรมดาที่การสื่อสารของสื่ออาจจะผิดพลาดเกี่ยวกับครอบครัว
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการโพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยอยู่แล้ว

ขอบคุณนายโดนัลดทรัมป์นะที่ส่งข้อความแสดงความอาลัย

และขอบคุณโพสต์ข้อความที่มีหลายๆข้อความที่มาให้กำลังใจด้วย
บอกว่าคุณอยู่ระหว่างการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
แต่ตอนนี้เรื่องนี้คุณน่าจะเข้าใจผิด
ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดเหมือนกับพูดวันเลือกตั้งผิดหรือเปล่านะ

คือไม่รู้ว่าโดนัลดทรัมป์เข้าใจผิดจริงหรือเป็นทวิตปลอม

แค่แป๊บเดียวหรือ แป๊บเดียวแล้วหายไปทวิต

แต่ว่าเราก็เห็นอะไรที่คาดไม่ถึงจากโดนัลด์ทรัมป์หลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง

ตอนนี้คุณพ่อก็คือนายทักษิณเนี่ย
กำลังไปประชุมเรื่องการแพทย์และเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ที่อังกฤษนะคะ
ก็เข้าใจตรงกันนะคะว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นค่ะ